ก็คงจะเริ่มกันในช่วงต้นสัปดาห์
ดังนั้นเราก็คุยเรื่องของความหวังของนักกีฬาไทย

ไม่มีโทรเมนต์อื่นนะครับก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้จักด้วยนะครับ
ทุกคนทั้งหมดรายชื่อ ยี่สิบสาม คนที่มีการตัดตัวไปแล้ว
รวมถึงแท็กติกรูปแบบการเล่นวิธีการเดี๋ยวพี่บีมีมุมมองอยู่แล้วว่าโอกาสในการผ่านเข้ารอบเนี่ย
มากน้อยแค่ไหนก็อยากเห็นเล่นมากกว่าสามเกม ว่างั้นเถอะนะครับ ค่ะ
อยากให้ผ่านมากกว่ารอบแรกไปนะครับลองดูกันหน่อยว่า ยี่สิบสาม คนที่ถูกตัดตัวออกมาแล้วมีใครกันบ้าง
ไล่เป็นตำแหน่งนะครับผู้รักษาประตูก่อนที่มีสามคน
แล้วก็ลงแทบจะทุกนัดเลยน่าจะได้รับโอกาสก่อนใครเพื่อนเลย
นะครับก็ดูว่าแต่ว่าในการ

หรือว่าเป็นตื่นเต้นในตำแหน่งผู้รักษาประตูนี่

เพราะว่าทวนาเมนต์นี้เราต้องเจอคู่ต่อสู้
ที่เรา คงจะไม่ได้เล่นเกมรุกอะฮะแข็ง

เพราะมันจะเป็นรอยต่อสู่ชุดใหญ่ อันนี้ผมถึงบอกว่าต้องมองมือสองไว้ด้วยนะ
ค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าเต้นเป็นเจ้าเข้าจะเล่นไม่ได้นะครับ
กับการถูกบุกหนักในทวนาเมนต์ใหญ่
นี้ก็ต้องมองว่ามือสองวัชระบัวทองหรือสมพรยศ
ใครพร้อมจะเสียบแทน นะฮะ ครับ อะไป
ต่อจากผู้รักษาประตูนะครับ กองหลังมาแล้วอะนี่ก็คือรายชื่อจริงๆเนี่ยโอ้โหดูจากดีกรีทางหน้าจอ เนี่ยชุดใหญ่ ทั้งนั้น เซนเตอร์ดีกว่าให้พี่บีเจาะเซนเตอร์ตอนนี้เนี่ยเซนเตอร์เท่าที่ดูการซ้อมเนี่ยก็จะมีสุพรรณทองสงเนี่ยมาดีมาก คือมาเสริมที่หลังในรอบ ไปกองหลังกันบ้างนะ ก็คง ไม่ต้อง อืม นะฮะ ค่ะ ครับ
เลือกไม่ไม่ได้มีโอกาสได้เล่นที่ ไทยรัฐถ่ายทอดสดพอ มารอบนี้มีโอกาสซ้อมดูจากซ้อมโอ้แข็งแกร่งมาก อืม ฮะ
รณพัฒน์เล่นในรอบคัดเลือกอยู่แล้วแต่ว่าตำแหน่งเนี่ยเท่าที่ดูการซ้อมจะให้สุวรรณพัฒน์ยืนกับทางอดิศรพรหมรัก แต่ว่าสุพรรณเนี่ยโอ้มาแรงมากพี่ บีคิดว่ามีโอกาสเบียดไหมครับอืม ครับ

ไม่ผมว่าถ้าเป็นการทำบอลสไตล์ซิโก้นี่คงยาก

ก็อาจจะมีการสลับได้ ค่ะ
แต่ว่าณเวลานี้ผมว่าเขาไว้ใจให้สุวรรณพัฒน์กับอดิศรมากกว่า

ก็เห็นเนี่ยคือฝีเท้าเห็นอยู่แล้ว

นรบดินนรบดินกับทางทิสตองโด
ครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ในเกม อาจจะต้อง ใช่ต้องดู

แน่ๆนฤบดินทร์คงจะมีพื้นที่มากขึ้น
นะครับในในในชุด ยู ยี่สิบสาม นี่ก็แหมก็แหมบังเอิญทิสตองโดก็ดันอายุ ยี่สิบสามแล้วก็เบียดกันอยู่ทั้งในชุดใหญ่ครับ ทั้ง
แล้วเรื่องของเรื่องคือดันไปแยกสโมสรกันพอดีไง
พอนรบดินย้ายไปอยู่บุรีรำก็กลายเป็นพื้นที่ของทิสตองได้เกิดขึ้นมาไง
นฤบดินไม่ค่อยได้รับโอกาสสักเท่าไหร่ ที่บุรีรัมย์นะครับ ครับ

ไปที่กองกลางกองกลาง
ครั้งถือเป็นจุดเด่นนะฮะของทีมชาติชุดปรีมปิกชุดนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นธนบูลเกษารัตน์อาจต้องใส่หน้ากากเล่นใช่ไหมเขา บอก อา ใช่

ทวนาเมนต์นี้เพราะว่าไปกระทบเพิ่งไปผ่าตัด

ชนาธิปสงกระสินเนี่ยเป็นนักเตะที่

เป็นตัวจุดระเบิดของทีมชาติซิโก้ในทุกชุด
เกมรุกจะขาดสีสัน ทันที นะครับใน วิธี การเล่นของซิโก้อ๋อแน่นอนอันนี้คือระเบิด เวลา ชั้นดี
เล่นกับเทโรไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าซิโก้รู้จักวิธีใช้งาน อืม
เมสซี่เจมากกว่าเวลาเล่นให้สโมสร
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ขาดไม่ได้
ก็ดูแล้วเนี่ยตำแหน่งถ้าเกิดหลังทำท่าไม่ดีก็ถอยธนบูรณ์ไปเล่นเซ็นเตอร์ได้
ก็ทำให้พื้นที่ตรงกลางเปิดมากขึ้นเพราะว่ากลางดูจากรายชื่อเนี่ย
ตัวลุกมันเยอะเหลือเกิน แล้วถ้าเกิดอยากจะใช้วรชิต
ซึ่งดูทรงแล้วมีโอกาสเหมือนกันนะครับวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญเนี่ย
มีโอกาสมีโอกาส อาจจะมีโอกาสเป็นตัวยืนด้วยนะครับผม
คือทรงบอลวรชิตเนี่ยเป็นทรงบอลอินเตอร์ครับ ทรงบอล ค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยนักฟุตบอลแบบนี้มีโอกาสที่จะถูกหยอดลงไป
แล้วทำอะไรที่มันเหนือความคาดหมาย

ถ้าจะมีใครสักคนดังจากการเป็น super sub

จ่ายบอลแบบ killer pass จ่ายได้ อืม

แต่ถ้าใช้งานแบบเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงไม่ work

กระดูกนะครับความเขี้ยวอาจจะแบบมี
โดนชนแล้วมีเบี้ยวบ้างมีบูดบ้างอะไรอย่างนี้ครับ

คือหน้าในชุดของพี่ซิโก้เราก็จะเห็นอยู่แล้วว่า
อาจจะไม่ใช่กองหน้าที่ยิงประตูถล่มทลาย

ตัวที่เสริมเข้ามาก็มีนัทธุสบอลโยธา

ผมไม่ชอบใครเลยกองหน้าชุดนี้ ครับ

ผมมองว่ากองหน้าชุดนี้เป็นจุดอ่อน

อาจจะไม่ได้หวังพึ่งกองหน้าสักเท่าไหร่

บางครั้งอาจจะมีดันกลางขึ้นมาบางคนขึ้นมาแล้วสลับถอยกับกองหน้า
อาจจะไม่ได้คาดหวังที่กองหน้ากองหน้าอาจจะเป็นเพียงตัวล่อ
หรือว่าตัวเชื่อมบอลนะครับแต่ว่าไปหวังที่แดนมิดฟิลด์มากกว่าค่ะ
ชุดนี้มิดฟิลด์จะเป็นจุดเด่นนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือเกมของเรา
จะไม่ได้เล่นเกมรุกสักเท่าไหร่นะ ประมาณอย่างนี้ค่ะ ครับ
ลองดูนะครับก็คือรายชื่อที่ออกมาแต่ละตำแหน่ง
แล้วก็ลองให้คาดการณ์คนที่จะมีโอกาสได้ลงรวมถึงคนที่จะแจ้งเกิดในรายการนี้
ลองดูโอกาสในการเข้ารอบครับพี่บีถ้ามองแล้วจากรายชื่อทั้งหมด
ยิ่งเฉพาะที่พี่บีบอกว่ากองหน้าชุดนี้เป็นจุดอ่อนสำคัญด้วย
โอกาสในการเข้ารอบมีมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมว่าเรามีโอกาสเข้ารอบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสผิดหวัง เจ็ดสิบเปอร์ค่ะ โอ้พี่
ความรู้สึกผมนะจากประสบการณ์ที่ทำฟุตบอลมา ยี่สิบ ปีเนี่ย
พอเราก้าวขึ้นมาในระดับเอเชียแบบนี้ แล้วเราโชคไม่สู้ดีที่เราจับสลาก ค่ะ
ซาอุดิอาระเบียเล่นที่อื่นในโลกนี้ไม่เท่าไหร่ครับ ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ที่นักเตะอารับเล่นในตะวันออกกลาง
พวกเขาจะเป็นพยัคฆ์สิงห์ทะเลทรายติดปีกทันที
ไม่ว่าทีมชาติชุดไหนซิโก้มีประสบการณ์ดีเคยเตรียมตัวไปอย่างดี
ไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคลับตอนนั้นปี หนึ่งพันเก้า
ทีมชาติไทยชุดนั้นสมบูรณ์แบบมาก ค่ะ

เขาเล่นที่กาต้านี่คือเขาไม่ต้องปรับอะไรเลย
คือบ้านของเขาน่ากลัวนะครับ
ส่วนญี่ปุ่นไม่ต้องพูดถึงมาตรฐานสูงมาก
และนักเตะญี่ปุ่นชุดนี้ไม่ได้เน้นคนที่เล่นนอกประเทศนะฮะเน้นนัก
หลายคนเป็นหลักเพราะว่าเรื่องทีมทีมเวิร์กระบบการเล่น

ก็จะมีทีมอย่างเกาหลีเหนือที่เราเจอกันค่อนข้างบ่อย
แต่ก็ไม่ค่อยจะได้ผลการแข่งขันสู้ดีนะ สักเท่าไหร่ ค่ะ

เป็นประเภทบอลเล้าหรือบอลเกาหลีเหนือบอลลูกตื้อ
อะไรเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะเราฟิตถึงหรือเปล่า

แต่ว่าคนที่ไปออกไปสู้รบอะ

ด้วยระยะเวลาการซ้อมด้วยโปรแกรมที่มันไม่เข้มข้นมากนักเนี่ย ครับ
เราหวังได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเก่งแล้ว
คือด้วยการมองที่พี่บีมองเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนที่ว่าการเตรียมทีมไม่ค่อยเข้มข้นจริงๆ
แต่ว่ามันมีความโชคดีอยู่นิดนึงตรงที่ว่าผู้เล่นบางคนในชุดนี้เนี่ยมีโอกาสไปชิมลาในชุดใหญ่
เพราะว่าเราดันเป็นเป็นเจนใหม่ที่ใช้นักเตะดาวรุ่งไปเล่นในชุดใหญ่
มันเลยได้ประโยชน์ตรงที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยอ๋อโอเคเด็กมีโอกาสได้ได้เล่นกับเกมค่อนข้างค่อนข้างถี่
แต่ว่าอย่างที่วีบอกเนี่ยพอเล่นในเวทเดียวกันเนี่ยมันไม่มีพี่ช่วยประคองเนี่ย
เล่นกันเองตัดสินใจกันเองในช่วงเวลาสั้นแล้วบอลชุดนี้เนี่ย
คือบอลเด็กมันก็จะมีความเป็นอารมณ์ค่อนข้างที่จะยังไม่เฉียบขาดพอในการตัดสินใจ
นะครับดังนั้นเนี่ยก็ภาวนาว่าในสายนี้ดูจากรายชื่อทีมเนี่ยก็เป็นบอลที่เล่นจะไม่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
มีเกาหลีเหนือเนี่ยเขาค่อนข้างเข้าหนัก พอสมควรซึ่งเด็กชุดนี้ไม่ไม่ค่อยชอบบอลเข้าหนักเท่าไหร่ ครับ

ว่าการทำงานในปีนี้เนี่ยมันไม่ใช่งาน

ปีนี้ให้ดูฟุตบอลด้วยความเข้าใจ
เข้าใจแล้วต้องเข้าใจให้มากด้วยว่า
เลเวลมันมัน มัน อีกอีกแบบนึงละ มันเพิ่มขึ้น

มันผ่านไป ด่านนึง มันจะยากขึ้น นะครับ คือเราปรับความยาก ใช่ ค่ะ

ก็ในช่วงขึ้นปีใหม่แบบนี้
ก็มีคำอวยพรจากนักฟุตบอลทีมชาติไทย

รวมถึงโค้ชซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองที่ส่งมาให้แฟนรายการไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ด้วย
ก็ไปดูกันส่งท้ายเบรกนี้แล้วกันค่ะ
ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ผมก็ขอ
ให้กับแฟนบอลชาวไทยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ปีใหม่แล้วก็คิดแต่สิ่งดีทำแต่สิ่งดี

แล้วก็อย่าลืมติดตามบอลไทยครับ

ก็ไม่มีอะไรมากสวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีครับ ก็สวัสดีปีใหม่

เดินทางโดยสวัสดิภาพกลับบ้านดีๆครับ
เพราะว่ารถก็เยอะเมาก็อยากขับนะครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้า
สิบเก้า นะครับขอให้แฟนบอลชาวไทยทุกๆท่านนะครับ
แล้วก็แฟนไทยรัฐทีวีทุกท่าน

คิดหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนาเงินทองไหลมาเทมานะครับ ในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับผมก็ขออวยพรให้แฟนฟุตบอล
แฟนกีฬาชาวไทยนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ สวัสดีครับ ผมก้องเกิกฤทธิ์ทวีการนะครับขออวยพรให้คนไทยทุกคนมีความสุขในเทศกาลปีใหม่นี้
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ